ดูความคืบหน้ากรณีที่ผู้ปกครองโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำนะคะ
มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนบอกว่าหลานชายเนี่ยถูกคุณครูประจำชั้นนะคะ
ใช้ไม้เท้าค้ำยันฟาดจนศีรษะแตกแล้วให้น้องเนี่ยมาโกหกนะคะว่าถูกตะปูในห้องน้ำตำ
เพื่อเอาประเด็นนี้ไปเบิกเงินค่ารักษาอุบัติเหตุ สามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยบาท
ล่าสุดนะคะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพราะว่ามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
ความคืบหน้ากรณีที่ผู้ปกครองของเด็กเรียนเด็กนักเรียนชายชั้นป หนึ่ง โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์
มาร้องเรียนบอกว่าครูผู้หญิงของโรงเรียนใช้ไม้เท้าค้ำยันนะคะตีศีรษะเด็กจนน้องเนี่ยศีรษะแตก
ขณะที่กำลังเข้าแถวส่งการบ้านในห้องเรียนแต่ครูเนี่ยกลับให้เด็กเนี่ยไปโกหกผู้ปกครองบอกว่าถูกตะปูในห้องน้ำต่ำ
เพราะว่าที่ร้องเรียนในโลกโซเชียลเนี่ยเพราะว่าเอาเรื่องนี้มาเผยแพร่นะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเกิดจากฝีมือของครูที่ตีเด็กนะฮะเข้าใจนะว่าเด็กต้องมีซนบ้าง
สองวันผ่านไปผู้ปกครองยังเข้าใจว่าเด็กเนี่ยได้แผลจากอุบัติเหตุที่มีใบรับรองแพทย์กับผ้าปิดแผลที่ปิดไว้ที่หัวเด็กนะครับ
เสื้อนักเรียนก็ไม่ได้ใส่คราบเลือดติดมือเด็กอยู่เลยนะฮะครูเนี่ยไม่มาส่งเด็กเพื่อบอกกล่าวผู้ปกครองสักคำเลยนะครับ แต่ความแตกคือเด็กๆคนอื่นๆในห้องบอกว่าครูเนี่ยใช้ไม้เนี่ยฟาดเด็กคนนี้จนหัวแตกนะฮะ ทีนี้แหละครับพอผู้ปกครองรู้เรื่องเท่านั้นแหละไม่เออ ค่ะ ยอม
ไม่ ยอมค่ะ และผู้ปกครองบอกเลยนะคะว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด อืมโดยเฉพาะเรื่องของจรรยาบรรณครูนะฮะ ใช่แล้วค่ะ ล่าสุดวันนี้ค่ะ ปู่กับย่าของน้องที่ถูกตีเนี่ยนะคะ ก็บอกกับเรานะคะว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่กล้าให้หลานเนี่ยไปโรงเรียน เพราะว่าห่วงเรื่องของสภาพจิตใจของหลาน หลานเองยังคงหวาดกลัวกับเหตุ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

มาให้ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเนี่ย
วินัยอย่างร้ายแรงต่อไปได้ ศึกษาธิการจังหวัดยัง
บอกด้วยนะคะว่าต้องการที่จะให้ความเป็นธรรม
กับทั้งสองฝ่ายพร้อมทั้งกำชับให้ครู
หรือว่าบุคลากรการศึกษาทุกแห่งในพื้นที่ที่รับผิดชอบ
ดูแลนักเรียนเสมือนเป็นลูกเป็นหลาน

เพื่อจะได้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ